เรื่องของความเชื่อด้วยเหมือนกันแล้วก็มีความหลอนอยู่ด้วยนะคือถ้าดูภาพเหตุการณ์แล้วมันหลอนจริงๆเกิดที่จังหวัด
ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถไปแล้วเห็นอะไรที่อยู่ข้างทางเล่นเอาแทบช็อกเลยครับ
จ่ายแล้ว
เจอหยังเขาแล้วสู

ไปแล้ว เจอ เจอเขาแล้ว เจอ เขาแล้ว

เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงตี

นึกภาพดิคุณขับรถมาคนเดียว
ถ้าคุณเห็นเหตุการณ์นี้อยู่ข้างทางคุณจะทำยังไง
แถวนี้อยู่ตรงไหนอะเป็นถนนสายหนึ่งในอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ไปเจอกับ เราก็ไม่กล้าพูดนะว่าอะไรนะแต่คล้ายๆคน แกว่งแขนไปมา
เอาล่ะภาพนี้โพสต์ลงในโลกโซเชียลชาวเน็ตเขาก็มาคอมเมนต์นะฮะว่า
ไอ้ที่เห็นเนี่ยมันหุ่นไล่กาหรือเปล่า
บางคนบอกว่าบอบอใช่บอใช่บอใช่บอใช่ แบบนี้ผีแน่นอน อืม
จริงเหรอก็เป็นเรื่องที่เขาคอมเมนต์กันนะ
แต่ยังไงซะบางส่วนเขาอาจจะบอกว่าเอ๊ะก็น่าจะเป็นคนนั่นแหละ
อาจจะมาแกว่งแขนเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีต้านโควิดสิบเก้าจะบ้าเหรอ
มาตอน ตีสาม มันจะมาออกอะไรตีสามแกว่งแขนตรงนี้แกว่งในบ้านเอา
เพื่อให้เคลียร์จบกันไป
ถ้าเกิดว่าเป็นหุ่นไล่กาตอนกลางวันต้องเห็น อะบุกไปเลยตอนกลางวัน คน
คนเดิมครับขับไปยังถนนเส้นเดิมเพื่อไปดูว่ามันมีหุ่นไล่กาหรือไม่
ไม่มีครับ ขับวนดูก็แล้วอะไรก็แล้ว
ไม่มีอะไรที่มันเหมือนจะเป็นการแกว่งแขนหรือว่ายืนรูปร่างคล้ายคน ด้านข้างเลย
งง ทีนี้งง ทีนี้ความเป็นไปได้เหลืออยู่แค่ไม่กี่อย่าง งง
อาจจะเป็นลมเป่าตุ๊กตา หรือเปล่า
ไม่คนก็ผี พูดแบบนั้นเลยแต่เอางี้ละกัน
คนนี้ที่ถ่ายคลิปเธอบอกว่าเธอไปพิสูจน์มาแล้วตอนกลางวัน
และเธอยืนยันคอนเฟิร์มว่าเธอจะไม่ไปตอนกลางคืนอีกแล้วครับ
ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปค่ะเป็นดิฉันก็ไม่ไปค่ะ

แล้วก็เรื่องราวที่เราเห็นเนี่ยบางทีมันพิสูจน์ไม่ได้
ก็ปล่อยวางมันซะมันมีความเชื่อของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน

จริงถ้าไม่สบายใจแนะนำทำบุญกรวดน้ำอะไรอย่างนี้